หากย้อนกลับไปในวันนี้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ
มีเหตุสะเทือนใจคนไทยและก็กองทัพบก
ซ้ำถึง สาม ครั้งภายในระยะเวลาเพียงแค่ เก้า วันติดต่อกันนะครับ
เมื่อเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกรุ่นฮิวอี้
บินเข้าไปในป่าเพื่อรับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
กำลังทหารที่เข้าไปปฏิบัติการตามโครงการอพยพกลุ่มชาติภัณฑ์
ที่เข้ามาตัดไม้ทำลายป่าปลูกพืชเศรษฐกิจพืชเสพติด
ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดกาญจนบุรีตก
เพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนักในครั้งนั้น
พลเอกตะวันเรืองศรีในฐานะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า
พร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชาก็ได้วางแผน
ที่จะไปรับศพของเจ็ดนายทหารกลับบ้านด้วยตัวเอง
แต่ว่าสุดท้ายเครื่องบินที่พลเอกตะวันนั่งไป
ก็ประสบอุบัติเหตุตกซ้ำทำให้ทุกคนที่อยู่บนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมด
มาวันนี้กองพลทหารราบที่เก้ายังไม่ลืมเหตุการณ์ในครั้งนั้น

พี่เชื่อว่ายังอยู่ในใจคืออยู่ในใจของพี่และทุกคนในครอบครัว
แล้วก็คงจะอยู่ในใจของ ทุกคนที่ได้รู้จักแล้วก็ได้ สัมผัส
กับ พี่ตะวัน
ค่ะ ห่วงใยทุกครา
ท่านเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับผู้ใต้น้ำชานะครับ

เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน
อันนี้เนี่ยผมก็ได้นำมาใช้แล้วก็ฝากน้องทุกคนนะครับ
ว่าเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวเดียวกัน
มีความรักมีความสามัคคีจริงใจ แล้วก็เสียสละ
ในการที่จะปฏิบัติงานเพื่อเพื่อหน่วยเพื่อประเทศชาติ
ก็อยากให้พวกเราทุกคนนั้นได้นำท่านเป็นตัวอย่าง
ในการที่จะปฏิบัติงานนะครับเพื่อหน่วยเพื่อกองทัพเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ

หมด ผู้การทุกคนบนบานศาลกล่าวนะครับบนบานศาลกล่าว ให้มีปาฏิหาริย์
ทั้งจุดทูปทั้งอะไรบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งประจำกรมนะครับแต่สิ่งปฏิ
หารก็ไม่เกิดให้เราที่เราปรารถนาท่านไปสบายแล้วครับ
ท่านไปพักผ่อนท่านเหนื่อยมากนะครับ
ลูกน้องคู่ใจพลเอกตะวันเรืองศรี
เมื่อครั้งยังรับตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สิบสี่
ยังจดจำความรู้สึกครั้งนั้นได้เป็นอย่างดี

ยังเล่าถึงยุทธการเขากระโจม

ปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจทัพยาเสือ
และในครั้งนั้นสร้างความประทับใจให้กับกำลังพลทุกนาย
พร้อมขนานนามให้กับพลเอกตะวันเรืองศรีว่า
บิดาของกรมทหารพรานที่ สิบสี่

เราเป็นผู้นำต้องทำก่อน

ตอนส่งเข้ากำลังพลเข้าเขากระโจม
ผมมาอยู่กับท่านติดตามติดตามตัวท่านเลยนะครับ
ไปส่งกำลังพลทหารพรานเข้าไปอยู่กับหน่วยเฉพาะ
เป็นสิ่งประทับใจเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลที่เดินเข้าสู่ ชายแดนนะเหตุการณ์ยังยัง คุกรุ่นอยู่ เพราะความรักและความผูกพัน

มักจะได้ยินจากปากของพลเอกตะวัน
ที่มักจะพร่ำสอนลูกน้องประหนึ่งพ่อสอนลูกอยู่เสม

จึงอยู่ในใจของพวกเขาเสมอมา
อริยโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี